เมืองไทยหนาว เมืองไทย ร้อน แต่ที่นู่นหนาวอ่า มันเราได้ร้อน

ราม่าดราม่านิดนึง เห็นดราม่าคุณคุณแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้ดูเลย กับรูปเออรูปทริปนี้ ทริปนี้เอาง่ายๆเลยคือประเด็น
เจมส์จิที่มีการลงรูปแล้วแบบเป็น แก๊งของ เราติด น้อง ไป ติด เออ
แบบมีการพูดคุยเป็นแบบเป็นจริงเป็นจัง

คอยแบบเอ่อระแวด
อ่า ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราก็เข้าใจว่า
ถ้าลบแล้วอาจจะมีการแบบเหมือนมันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ
เจมส์เขาได้ขอไหมว่าเอ้ยมุม ให้หลบหน่อย นะหรือว่า ไม่ไม่เจมเจม เจมไม่ได้เจมไม่ได้ขอเลยเลยคือเจมชิลมากจนทุกคนแบบเหมือนเหมือนแบบเอ๊ะยังไงนะเจมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจมเออไม่รู้ว่าเปิด
ได้หรือเปล่า เจมส์สบายสบายมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้เหมือนลงรูปแต่ไม่ได้เห็นโฟมแต่ดันแท็กโฟมก็เกิดดราม่าเข้าไปในไอ จี ใคร แท็ก

เต้ยเต้ยเต้ย ก็ก็เห็นประมาณนั้นค่ะไม่ไม่
ไม่ได้เห็นค่ะไม่ไม่ได้อ่าน แต่
แต่สุดท้ายเจมส์ก็ตัดสินใจลงเลยเต็มเต็ม

ตั้งใจว่าจะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็แค่ลงแค่
เหมือนเราแค่อยากจะให้เห็น moment นั้นเฉยๆเราก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบสังเกตว่าไม่เห็นหรือไม่เห็นแต่ว่าแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นก็ก็ก็มีการคุยกันว่าเอ้ยสบายสบายชิลๆนะอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็เลยแบบไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันจะต้องเป็นแบบ issue อะไรขึ้นมา อ่า อ่า เออส่วนตัว คิดยังไงแสดง ว่าก่อนอันนี้คือเจมส์ก็บอกอยู่แล้วว่าแบบว่าทุกคนก็คือตามปกติเลยไม่ต้อง ระวัง เพราะว่าคือเจมส์ชิลมากค่ะเจมส์ชิลมาก

อ๋อส่วนตัวคิดเห็นยังไงเขาไม่
ไปในครั้งนี้ก็ทำให้แต้วได้รู้จัก

เป็นยังไงบ้าง เวลาเขาอยู่ เราก็อยู่ด้วยกันเป็น ไงบ้าง

ไม่ค่ะก็ปกติเป็นแบบคือเราไปกันแบบเป็นแก๊งเพื่อนครั้งนี้ไปคือ happy มาก
เพราะว่าทุกคนเข้ากันได้ดีมาก
อันนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับโฟมป่ะฮะ แต้ว ได้เจอกันครั้งแรกมันมี

ไม่ค่ะ เพราะว่าเราก็มีการแบบเจอกันก่อน
จะไปเที่ยวด้วยเพราะว่าอยู่กันนานเนี่ยเราจะได้รู้จักกัน แต่เป็นทริปแรกที่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน เออ ใช่ อันนี้วางแผนไว้นาน เป็นปีแล้วค่ะแบบเป็นแบบปีปีได้ประมาณนั้นวันที่ไปถึงก็แบบคุยในที่สุดเราก็แบบ มา มาถึงวันนี้นะ มา ถึง คนแซวว่าเออเป็นทริปแบบเป็นคู่ๆเลย เออเป็นคู่ เป็นคู่
เป็นคู่คู่ไหมก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นเป็นแก๊งๆดีกว่า ดูน่ารักกว่าเนาะค่ะแล้วเรามีเวลาไปสองคนอะไร

ยวกันบ้างไหม มีค่ะมีมีเพราะว่าเอ
มีเวลาจำกัดเนาะเราก็แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายในการช้อปปิ้งต่างกันบ้างอะไรเงี้ยก็ มีแยกกันไปบ้าง เออ
คู่จิ้นนะต้นต้นเจมส์ต้นเจมส์เห็นไหมเห็นกระ
ใจไหม เออ ค่ะ หัว คู่นี้ มากเลย ตอนแรก ถึงไหมเรา เห็น เราไป

เข้ากันอะไรขนาดนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวติดกันตลอดกันกัน เออ อันนี้คือ แล้วไปเป็นลำลำคาญรำคาญ

ใครแซวหรือยุยงอะไร ใช่คือเขากันแบบคือต้องงงมาก
เออ น่ารักมากจริงๆ แล้วความเสื้อคงเสื้อคู่ล่ะคะเขาเตรียมกันมายังไง งงมากเหมือน เตรียมยังไง อัน นี้ก็งงเหมือนกันเดินเข้า ร้าน เออ
ชวนกันแบบอ่าเนี่ยชอบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ต้นก็แบบเออก็ก็ เออ

ถ้าซื้อก็ซื้อด้วย ก็กลายมาเป็นอย่างนั้นอ่าก็เลยเป็นเสื้อคู่

ไหมคะ ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันแล้ว ใช่ค่ะปวดหัว เออ
สวยไงเพราะอะไรครับแต้ว คือเขาแบบเหมือนเป็นเด็ก
เรของ ใช่ใช่นิดหน่อยหน่อยแต่
ก็น่ารักดี คืออยู่ด้วยกันทั้งคู่ควบคุมยาก
โอเค

ได้ค่ะ

เอาเหรอ นานแล้วจนลืมแล้วเนี่ย

เราก็เรียกว่าแบบเป็นติ่งคนนึงเลยค่ะ แล้วมันเหมือนเราก็รู้สึกว่า

ตามบทบาทเราแต่ละทีนะ ก็ได้ข่าวมาตั้งนาน

แต้วไหมพอเจอหน้าแต้วเขาพูดอะไรกับ แต้ว ค่ะ

เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็เหมือนขอบคุณที่แบบมามาแบบมาเชียร์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต้วก็บอกน้องว่าอุ๊ยคนรักน้องเยอะมากเลย

ไม่ได้เชิญขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับเออเราก็มีติดต่อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราน้องก็เออเหมือนแบบพอรู้ว่าแต้วจะมาเพราะว่าแต้วซื้อบัตรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยแบบ

เอ่อก็อะไรประมาณนั้นค่ะคือแต้วเข้าไปเพราะว่าแต้วแต้วได้ติดต่อกับคุณแม่ค่ะคุณแม่มาแล้วก็คุณแม่ก็คุณแม่ก็เลยแบบเอ่ออนุญาตให้เข้าไป
เปล่าในการไปถ่ายรูปคู่นั่น เอาก็เกาะกระแส
ค่ะเพราะว่าชอบน้องมาก คือ เราเราก็เป็นติ่งไงถ้าเราติ่งใครเราก็ต้องอยากมีลูกไหมอะ เราก็เป็น ไม่ เออ เออ
กำลังใจให้น้อง แต่บางคน ก็จะอภิสิทธิ์ แต่จริงประเด็นมันไปอยู่ที่ว่าดาราทำไมถึงมีอภิสิทธิ์ในการไปหลังเวที ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอภิสิทธิ์ไหมแต่ว่า
แต้วก็ซื้อบัตรของแต้วเองนะแล้วแต้วก็ได้มีการ
แบบคุยกันด้วยความโชคดีอะไรของแต้วไม่รู้แหละ
ทำให้แต้วได้แบบได้คุยกับคุณแม่ แล้วก็ได้มีโอกาสแบบให้กำลังใจน้องแบบว่า
จะมีแต่คนสุดชาติแล้วก็เพราะว่าน้องต้องหมอมลูกแก้ม
โอเค ก็ก็ดีใจค่ะดีใจ
เป็นติ่งใต้น่ารัก ค่ะ อ่า โอ เคจ้ะ โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ขอบแต้มหน่อยสิ